คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears How to รัก
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะ นี่คือพอดแคสต์ How to รักนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
เราเจอกันทุกอาทิตย์แบบนี้กับดีเจพี่อ้อยค่ะ
มีคำถามที่หลายคนส่งเข้ามานะคะ
แล้วก็มีทีมงานในการช่วยกันเลือกนะคะ
เอาคำถามนั้นเอาคำถามนี้ให้เราได้เปิดห้องเรียนเล็ก
ในการเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใครๆโดยเฉพาะของชีวิตรักนะคะ

เพราะว่าบางทีฟังดูเหมือนเป็นเรื่องซ้ำ

เช่นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
ลองมาดูคำถามของน้องคนนี้นะ สวัสดีครับพี่อ้อยครับ ก่อนอื่นผมขอสารภาพว่าเพิ่งติดตามฟังพี่อ้อยได้ไม่นาน
ไม่เป็นไรค่ะ ฟังมานานแล้วหรือเพิ่งมาฟังยินดีต้อนรับนะคะ ก่อนหน้านี้คิดว่าทำไมเราต้องเอาเรื่องความ
รักของเราปรึกษาคนอื่นด้วย จนเกิดเรื่องกับตัวเอง ที่ผมคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตกสักที จนผมคิดที่จะปรึกษาพี่อ้อยนี่แหละ ขอโทษด้วยนะครับที่ต้องมารบกวนขอคำปรึกษา โอ้ยินดีที่สุดเลยค่ะ เกริ่นนำซะยาวจนลืมแนะนำตัวครับ

แต่งงานมีครอบครัวแล้วครับแต่ยังไม่มีลูก
ปัจจุบันผมทำธุรกิจเล็กของตัวเอง

ส่วนภรรยาเธอทำงานประจำที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

แล้วก็ร่วมกันใช้ชีวิตมาได้สักสามปี
เรื่องของผมจะว่าเล็กก็เล็กน้อยครับ
ว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็ใหญ่ได้เหมือนกัน

คือแฟนผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวง
ชอบเรื่องที่เกี่ยวกับสายมูเตลูมาก

ทั้งเรื่องดูดวงดูห่วงจุ้ย

ใครว่าดีใครว่าแม่นใครว่าขลัง

เธอเป็นมาตั้งแต่เราคบกันเป็นแฟนแล้วครับ

ผมถือว่าเป็นความสุขส่วนตัวของเธอ

ไปพร้อมกับการสร้างครอบครัวของเรา

ความชอบในเรื่องเกี่ยวกับสายมูของเธอ

คราวนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องส่วนตัวของเธอละ

อยากให้เรามีอะไรดีเกิดขึ้นในครอบครัว

เริ่มผัวพันกับผมมากขึ้นเรื่อย

บอกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้ผม

แต่บางครั้งผมก็ไม่ว่างไง

เธอก็จะงอนและทะเลาะกับผมทุกครั้ง

ถึงขั้นเอาหน้าลูกค้าผมไปดูโงเห้งให้

ผมไม่ควรทำการค้ากับคนคนนี้

เอาเรื่องโงเห้งมาตัดสินเรื่องธุรกิจไม่ได้นะ

ผมผิดมากหรอครับพี่อ้อยครับที่ผมไม่เชื่อเธอ
แล้วเรื่องแบบนี้มันตัดสินกันได้ด้วยการมูเหรอ
ผมจะอธิบายให้เธอฟังยังไงดีครับพี่อ้อย

วัดใดก็ตามในประเทศไทยที่มีเรื่องของความเชื่อ

มีรีสอร์ทเกิดขึ้นเยอะมาก เป็นรีสอร์ทเล็กๆ เพื่อต้อนรับลูกค้าที่มาว่ายถ้ำ
ขึ้นถ้ำ ไปสักการะปู่อือรือไปไหว้ถ้ำนาคีนาคาลงมาพักตื่นเช้าขึ้นมา
ยังสามารถมูตามวัดต่างๆได้ด้วย คือถ้าเรามองเรื่องนี้มันมองได้หลายอย่าง
มองว่ามันเป็นเรื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพี่อ้อยก็ว่าใช่แต่คราวนี้พอมันมากไป
ก็ต้องดูก่อนเหมือนกันว่าความมากไปที่ว่าความคิดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
เป็นคนในครอบครัวตอนนี้เราไม่ได้มาทะเลาะกันเรื่องของสายมูอย่างเดียวนะคะ
เรากำลังทะเลาะกันถึงเรื่องของเธอฉันหวังดีอะทำไมไม่รับความหวังดีของฉัน
เฮ้ยเธอเรื่องแค่นี้เธออย่ามามองนะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่งมงาย
ที่ฉันพยายามจะไปไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อเธอไง เห็นไหมคะ
เราเริ่มไม่ทะเลาะกันเรื่องสายมูแล้วนะเราเริ่มทะเลาะกันถึงเรื่องของความอยากได้
และความอยากให้ฉันให้ความหวังดีทำไมเธอไม่ยอมรับไป
แล้วดูซิเราจะเป็นคู่คิดกันได้ยังไงในเมื่อความหวังดีของฉันน้ำใจของฉันเธอปฏิเสธ
เรากำลังจะเริ่มใหญ่โตไปในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องตรงประเด็น เรื่องตรงจุดที่เราคุยกันแล้วค่ะแต่
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเพราะมักจะมีคำถามแบบเนี้ย
หัวต้องแก้ก่อนว่าตกลงเชื่อเรื่องมูหรือไม่เชื่อเรื่องมู
แต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเชื่อไม่เชื่อมันไปแตะเรื่องของใจแล้วค่ะ
ทำไมฉันอยากให้เธอไม่อยากได้เหรอความหวังดีนี้
ปัญหาหลายๆเรื่องมันถูกตีฟูด้วยความดราม่าและใช้ความรู้สึกของคนสองคนนี่แหละค่ะ
เอาอย่างนี้นะทุกเรื่องในโลกสุดโต่งไม่ได้ค่ะไม่เชื่อไม่ได้ลบหลู่
แต่ก็ต้องดูว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าพอดี การมูทุกประเภท คือเป็นเรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ
ถ้าทุกเรื่องในโลกเดินหน้าด้วยการมู และไม่ต้องทำงานทำการ นั่งร้องขอแก้เคล็ดแก้ชงกันไป
มันก็ไม่ได้ผลละมั้งคนจีนเขาถึงได้ให้เชื่อสามชะตาไงคะ
ชะตาฟ้าชะตาดินชะตามนุษย์ ถ้าฟ้าไม่ได้ลิขิตฮวงจุ้ยไม่ดี
ยังมีพื้นที่ให้ชะตามนุษย์สร้างทุกอย่างด้วยสองมือของเรา
เข้าใจถึงความหวังดีของภรรยานะคะแต่ความหวังดีต้องไม่ใช่แรงกดดัน
คนทุกคนมีความต่างกันค่ะความเชื่อทัศนคติทุกคู่ชีวิตก็เหมือนกัน
ความเหมือนคือโบนัสแต่ความต่างคือเรื่องปกตินะ
จูงมือกันเดินพี่อ้อยเปรียบเทียบบ่อยๆนะคะ
เรายังใช้มือคนละข้างจูงกันเลยถึงจะเดินหน้าต่อไปได้
ใช้มือขวาของเราจูงมือซ้ายของเขาถึงจะเดินหน้าไปได้
ถ้าใช้มือเดียวกันจูงกัน จะเดินกันยังไงอะคะ
การมูเช่นกัน พี่อ้อยว่าตอนนี้ต้องสื่อสารกันด้วยสติและศิลปะการพูดค่ะ
วันไหนก็ตามเขาไปขอพรที่ไหนบอกเขาไปเลยว่า
ภรรยาเราน่ารักจังเลยอะขอพรให้ตัวเองบ้างนะ
วันนี้ไม่ว่าอะไรที่ทำให้เราเจอกันแล้วได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
เราขอบคุณทั้งนั้นแหละขอบคุณในน้ำใจของเธอ
และความห่วงใยที่เธอมีให้ด้วยนะ
ส่งพลังบวกแบบนี้ให้แก่กันและกันค่ะ
คราวนี้อันไหนที่ไปมูไม่ไหวจริง
บอกเธอล่วงหน้า อย่าหงุดหงิด อย่ารู้สึกขัดใจ
อีกฝ่ายอาจรู้สึกได้ว่าที่เธอพยายามทั้งหมดนี้
ก็อยากให้เราเจออะไรดีๆไงทำไมไม่ใส่ใจ
คือมองมุมไหนมุมคนนั้นก็ถูกค่ะ

คนเรามูอย่างเดียวไม่ช่วยเท่ามูไปแล้วก็ทำไปด้วยนะคะ
แต่ทะเลาะกันให้ตายไม่มีใครชนะและสบายใจหรอกค่ะ
ก็ถือซะว่าเป็นแรงยึดเหนี่ยวใจอีกวิธีหนึ่ง
คราวนี้เรื่องที่เธองอน

แต่เธองอนที่เราไม่เห็นความหวังดี
ด้อยค่าการทำพิธีด้วยความรักของเธอ

เรื่องของศาสนาการเมืองเช่นกันค่ะ

ถ้าปากหลักเชื่อไปแล้วมันเปลี่ยนยาก

เธออุตส่าห์เอาโงเห้งลูกค้าเราไปดู

เอาเหรอเอาเหรอไหนดูซิหมอดูเขาว่าไงจ๊ะ

แต่อุตส่าห์หมอดูเตือนไว้แล้ว
ขอบคุณเธอที่มาเตือนเราอีกรอบหนึ่ง

นะคะค่อยพูดค่อยคุย
วันไหนสบายใจก็คุยให้เธอฟังว่าเราทำงานกันมาถึงวันนี้เห็นไหมว่ามันประสบความสำเร็จนะ
เล่าถึงสิ่งที่มองเห็นจะได้ไม่ต้องปักอกปักใจกับสิ่งที่มองไม่เห็นเสมอไป
ตัวน้องเช่นเดียวกันนะคะพี่ว่าวันนี้เราสามารถทำทุกวิธีประกอบกันได้
เก่งบวกเฮงอะค่ะ ก็ต้องหาความเฮงบ้างนะบางครั้ง
บางทีเก่งแทบตายก็เหนื่อย คราวนี้ถ้าเขาพยายามจะเพิ่มความเฮง
ก็ยอมรับด้วยใจที่เป็นกลางๆแล้วกัน โอเค โอเค โอ้โห วันนี้แรงดีเลยอะ
อุตส่าห์ไปมูมาให้เรามีพลังใจขึ้นเยอะเลย
พอเราส่งพลังบวกแบบนี้เธอเองก็จะได้รู้สึกว่าเห็นไหมล่ะ
สิ่งที่เธอทำให้สามีชื่นใจจะตาย
ไม่ใช่ว่าไปมูแทบตายสุดท้ายสามีบอกเฮ้ยเธอเชื่ออะไรนักหนาเนี่ย
หัวใจตกเลยนะคะนะเอาใจเขามาใส่ใจเราพี่อ้อยไม่เข้าข้างไหนสักข้างหนึ่งก็แล้วกัน
แค่จะมองในฐานะคนที่อยู่ข้างนอกและเข้าใจทั้งสองฝ่าย
เรื่องบางเรื่องเวลาเป็นคู่ชีวิตอะค่ะ เถียงกันแทบตาย มองมุมไหนใครก็ถูก
จะหาใครมานั่งตัดสินล่ะคะ บางทีการดูแลความรักไม่จำเป็นต้องดูว่าใครถูกหรือใครผิด
เอาเป็นว่าเราพอจะยอมรับความต่างของคนสองคนหรือเปล่า
อีกอย่างพี่เคยเจอกับน้องๆซึ่งเป็นหมอดูเลยนะบางคนดูเรื่องตัวเลข
บางคนดูโงเห้งบางคนดูห่วงจุ้ยเขาพูดประโยคนึงค่ะเขาบอกพี่อ้อยเชื่อไหม
เวลาที่มีลูกค้าเดินเข้ามาหาผม แค่ดูสีหน้า ผมสามารถยื่นมือไปหยิบเงินในกระเป๋าเขาได้แล้วกว่าครึ่ง
ความหมายนี้คืออะไรคะเขาเปรียบเทียบ คนที่เดินเข้ามาหาหมอดู หาคนดูโง่เฮง
เป็นหมอดู จิตใจไม่ดี เขาสามารถหลอกเอาเงินได้ง่ายมากนะคะ เพราะคนที่กำลังมองข้างหน้า
ไม่เห็นก็อยากจะหาดวงไฟดวงเล็กๆที่ส่องผ่านหมอดูให้หมอดูดูให้หน่อยสิว่า
เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะเห็นแสงสว่างสักที แล้วคราวนี้ถ้าจิตใจ
เปราะบางไปเจอคนที่เจตนาไม่ดีเขาสามารถจะหลอกลวงได้
สารพัดอย่างที่น้องเห็นแหละค่ะทำไมหมอดูคนนั้นคนนี้ได้
เงินเยอะมาก ยังไม่ต้องไปถึงเรื่องของหมอดูอะค่ะ เอาเรื่องของ
พุทธศาสนาเรื่องของวัดบางวัด ความเชื่อถือศรัทธาเรายึด
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางคนพระพุทธพระธรรมดันไม่ยึดเท่า
สุดแล้วพอเห็นเงินเยอะกิเลสมา พระบางรูปก็ไม่น่ารักและไม่ดีพอจะเป็นพระ ก็ได้เห็นที่จับสึกกันไปนั่นแหละค่ะ แล้วดูสิคะ สินทรัพย์จำนวนมหาศาล นั่นคือสิน
ทรัพย์ที่มาจากความศรัทธา และนั่นคือสินทรัพย์ที่มาจากส่วนหนึ่งคือความเปราะบางของคนที่กำลังหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สายมู อันเนี้ยพี่ว่าก็
เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งในการยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ถ้ามากไปจะ
ทำให้เรารู้สึกเลยว่าของทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องประกอบพิธี
กรรมเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ค่ะ กลางๆเข้าไว้ มือซ้ายมือขวาของ
เรายังต้องช่วยกันสมองสติของเราต้องนำพาสิ่งที่ดีๆคิดวิธี
การแก้ปัญหาไม่ใช่เอาสองมือของเราพนมขึ้นมาแล้วร้องขอแต่
เพียงอย่างเดียวนะคะ ลองดูนะ ใช้การสื่อสารแบบฟังกัน ภรรยา
คิดแบบนั้นก็ไม่ผิดน้องกรคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดแค่ลองพยายาม
หาตรงกลาง ไม่ต้องบอกว่าภรรยาของกรต้องเชื่อกรร้อยเปอร์เซ็นต์และกร
ไม่จำเป็นต้องเชื่อภรรยาร้อยเปอร์เซ็นต์

ทั้งสิ่งที่เห็นและสิ่งที่เรามองไม่เห็น

ถ้าบังเอิญว่าสิ่งที่เรามูสิ่งเหล่านั้น

ก็ปล่อยปลาค่ะก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร

ดีซะอีกการตั้งสติการทำสมาธิ
ทำให้เราคิดถึงมุมการแก้ปัญหาออกก็เป็นไปได้

หัวเราะด้วยกันหรือแม้แต่ร้องไห้ด้วยกันอยู่ดี

เพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนนะคะ
มูได้ก็มูแต่อย่าให้มูเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต
สติต้องตามมากำกับหัวใจให้ทัน
ขอบคุณล่วงหน้ากับทุกคำถามที่เลือกจะเล่าให้พี่อ้อยฟัง
หรือแม้แต่แสดงความคิดเห็นกันได้
แล้วเจอกันสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ